คลับแม่ยกต่างเนี่ยบอกเลยบางคนเขามีของขวัญของฝากนะถ้าถูกใจนักร้องคนไหนเขาให้หนักกว่ามาลัยน้ำใจอีกก็มี นี่ โอ้ยเหรอ
มาเริ่มกันที่สาวคนแรกดีกว่าค่ะลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณีค่ะคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะว่าเธอเนี่ยเคยโพสต์มาลัยน้ำใจที่เป็นตัวเงินนะ

เจ้าตัวเนี่ยก็โพสต์บอกว่างานอะไรคะเนี่ยรางวัลเยอะกว่าค่าตัวอีก
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะ
เจ้าภาพท่านอื่นเห็นได้เยอะขนาดนี้
งานต่อมาก็เลยไม่ยอมน้อยหน้าคุณผู้ชมค่ะ
ผลประโยชน์ก็เลยตกอยู่ที่ศิลปินค่ะ
สาวจ้าเนี่ยยิ้มหน้าบานรับทรัพย์กันไปรัวเลย
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะไม่รู้ว่าแฟนคลับเนี่ยเขาจะเอาฮาหรือว่ายังไง
เพราะว่าได้มาลัยน้ำใจแบบอิ่มกันทั้งวง

ถุงปุ๊บเข้าปากปั๊บกรุบกรับกรุบกรับ

แล้วดูสีหน้าสิคะแฮปปี้สุดเลย

ถ้าไปโชว์ที่นครปฐมเนี่ยนะ

เพราะมาลัยที่ได้รับอาจจะเป็นส้มโอ
นครปฐมเขาดังส้มโอไง

อาจจะเป็นลูก นี่ชมพู่ก็มานะจ๊ะ

แล้วถ้าเขาไปจันทบุรีเขาไม่ได้ทุเรียน ทุเรียน
ไม่รู้จะคล้องคอกันมายังไงนะคุณผู้ชมนะ

ไปต่อค่ะบอกเลยไม่ใช่แค่สาวจ้าคนเดียว
ที่ได้รับมาลัยน้ำใจเป็นของกินค่ะ
ตั๊กกะแตนชนระดาเขาก็เคยได้มาเหมือนกันนะ

ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างตาเป็นห่วงไงเดี๋ยวตาแห้ง
น้ำตาลสดเอ่ยข้าวเหนียวมะม่วงปลาบึกแห้งก็มาค่ะ
รวมไปถึงของทานที่เป็นแบบของสดก็มี
เวลาลูกทุ่งสาวได้มาก็มีการขอบคุณแฟนคลับนะ
คุณดูสิให้อะไรมาบ้างแล้วนะ

อันนี้อะไร เขียนไว้ข้างบนด้วยบนฝาเขียนว่า

ดีนะที่เป็นหอยแครงไม่ใช่หอยคลาง

นักร้องสาวที่ขึ้นชื่อเรื่องการได้ของกินบนเวที
เออไก่ย่างก็เคยมาแล้วพี่แจ๊ค
สิ่งที่ทำเอาพีคแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะคุณดู
ตัวก็โชว์ไหนก็ให้มาแล้วก็กินโชว์มันซะเลยนะฮะ

แบบฉันอยากกินด้วย ใช่นี่ไงภาพนี้ไงเห็นไหมดูสายตาแกแบบแบ่งฉันบ้าง หิวแล้ว เออน่าเอ็นดูเนาะ สารพัดอย่างเลยนะ เออไม่แบ่งเขาบ้างเลย